ดูเหตุยิงกันนะคะที่จังหวัดเลยค่ะที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
คนยิงกับคนถูกยิงเขาทำงานที่ร้านเดียวกัน ค่ะ
คนที่ยิงเนี่ยคนก่อเหตุเป็นพ่อครัวไปก่อเหตุยิงรอปภในวงเล่าเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งห้าสิบนาทีค่ะ
ร้านอาหารท่าแพรถนนสายเลยด่านซ้ายอำเภอเมืองเลย
ที่เกิดเหตุพบคนเจ็บชื่อว่านายอาทิตย์แสงสีจันทร์อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นพ่อครัว
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสี่ห้าเจ็ดนัดนะคะและเข้าจุดสำคัญด้วย
ศีรษะหนึ่งนัดอกซ้ายหนึ่งนัดแขนซ้ายแขนขวาห้านัด
อาการสาหัสกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลเลย มือปืนคือคนทำงานด้วยกันนั่นแหละค่ะ
เป็นรอปภนะคะชื่อว่านายธัญกรบุตรโยจันโทอายุสามสิบเจ็ดปี
หลังก่อเหตุเนี่ยธัญกรขับรถกระบะไปมอบตัวเองเลยนะคะ
ที่สพมเลยแต่สภาพเมาผู้จำไม่รู้เรื่องค่ะ
ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุเขาบอกเขาทิ้งอยู่ข้างทางค่ะ
ตำรวจนำตัวไปชี้จุดที่ทิ้งปืนในคืนนั้นเลยนะคะ
ก็เจอปืนทิ้งอยู่ในพงหญ้าริมทางห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งร้อยเมตร
แมกกาซีนยังมีกระสุนปืนอีกสามนัดค่ะหลังจากนั้นนำตัวไปทำแผนทันทีค่ะ
ระหว่างการทำแผนผู้สื่อข่าวก็ไปดูด้วยเนี่ยนะคะ ได้สอบถามนายธัญกร
นายธัญกรเขาก็เล่าว่าหลังจากร้านปิดก็นั่งกินเหล้ากับนายอาทิตย์
จากนั้นค่ะนายอาทิตย์ต่อว่าที่เขาคิดว่านายอาทิตย์เป็นชู้กับเมีย
ด้วยความโมโหก็เลยยิงปืนออกไปเจ็ดนัดค่ะจากนั้นขับรถกระบะหนีออกไป
แล้วก็วกกลับมาหาผู้บาดเจ็บกะจะมาขอโทษนะแต่เขาสาหัสค่ะ
ก็ยืนดูเขาอะค่ะนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ขับรถกระบะมามอบตัว
หลังทำแผนเสร็จนายธัญกรร้องไห้กอดเมียเลยนะคะ
บอกน่าจะเป็นการกอดครั้งสุดท้ายก่อนที่ตำรวจจะนำตัวไปดำเนินคดี
ส่วนช่วงเช้าวันนี้ค่ะภรรยาของผู้ก่อเหตุเอาขนมเอาน้ำดื่มมาเยี่ยมสามี
หลังจากที่ถูกควบคุมตัวทั้งคืนค่ะนางสาวนกเนี่ยบอกว่า
เธอทำงานเสิร์ฟอยู่ที่ร้านเดียวกับสามีนั่นแหละ สามีกับนายอาทิตย์ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันมาก่อน
แต่ว่านิสัยของสามีเป็นคนโมโหง่ายใจร้อนตอนที่เกิดเหตุเธอก็นั่งอยู่ด้วยค่ะ
นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกันนั่นแหละ ระหว่างนั้นนายอาทิตย์ได้สอนสามีบอกว่า
อย่าไปอย่าคิดไปเองอย่าไปยัดเยียดเมียตัวเองให้กับคนอื่น
พี่ผ่านจุดนั้นมาแล้ว ทั้งสองเป็นพี่เป็นน้องกัน
ก็อยากให้ปรับความเข้าใจกันส่วนเรื่องชู้สาวกับคนเจ็บนั้น
ยืนยันว่าไม่มีนะคะสามีคิดว่าเธอมีชู้กับคนอื่น
ทำให้สามีเธอโกรธที่นายอาทิตย์มาสั่งสอน จากนั้นสามีลุกจากโต๊ะที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกันนะคะ
เดินไปไม่กี่ก้าวแล้วหันหลังกลับมาชักปืนออกมายิงนายอาทิตย์จนได้รับบาดเจ็บเลยค่ะ
ก็คือว่าตัวแฟนเข้าใจว่าเราอะ ไปชอบคนอื่นว่างั้นเถอะ
เขาเข้าใจผิดของเขาเองใช่ไหม

ตำรวจนำตัวในธัญกรมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะและแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก่อนนำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดเลยค่ะ